ดูบรรยากาศการทำบุญที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
เป็นพระอารามหลวงที่ชาวพุทธนิยมไปทำบุญ
เนื่องในวันมาคบูชากันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
เช้าวันนี้กิจกรรมสำคัญก็คือการตักบาตรพระสงฆ์ เก้าสิบเก้า รูป

จากคุณสุภานีโคชพันธ์สมโพธิผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากวัดสะเกดราชวรมหาวิหารค่ะเชิญค่ะ
พิธีตักบาทพระเนื่องในวันมาคบูชาเสร็จสิ้นไปแล้ว
เมื่อช่วงเวลาประมาณแปดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
โดยพุทธศาสนิกชนจำนวนมากใส่ชุดสีขาวแต่งกาย
มาร่วมใส่บาทจำนวนไม่น้อยค่ะ
พิธีตักบาทเริ่มในเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ
โดยมีพระพรหมสิตเจ้าอาวาสวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ฝ่ายคาราวาสผู้อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนามาร่วมพิธี
พร้อมด้วยตัวแทนจากสถาบันการศึกษาและองค์กรต่างค่ะ
หลังจากทำพิธีสวดมนต์เรียบร้อยแล้ว
ภิกษุสามเณรเก้าสิบเก้ารูปนำโดยพระพรหมสิทธิ
เดินออกมาจากโบสถ์ตามทางรอบลานโพ
เพื่อที่จะรับบินทบาทจากชาวพุทธ
ที่นำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและปัจจัยมาถวายพระค่ะ
หลายคนมากันเป็นครอบครัว
บางคนนั้นก็มากันเป็นคู่รักนะคะ
รวมไปถึงมีหน่วยงานองค์กรสถาบันการศึกษาต่างๆมาร่วมด้วย
โดยแต่ละคนนั้นก็เตรียมตัวมันมาตั้งแต่เช้านะคะ
ตั้งแต่เวลาประมาณหกนาฬิกา
ก็เดินทางกันมาจากหลากหลายแห่งหลากหลายพื้นที่ค่ะ
ซึ่งพุทธศาสนิกชนหลายคนบอกว่า
ต้องการจะทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
เมื่อมีโอกาสพิเศษจึงตั้งใจมาในวันนี้ค่ะ
เช่นนางกรุณาอริยวงรัฐ

ที่พาครอบครัวมารอใส่บาทตั้งแต่เช้า

เป็นประจำทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยความศรัทธาค่ะ เป็นประจำค่ะ ทุกๆเทศกาล ศรัทธาใน ในพระพุทธเจ้าของเราก็ประจำวันก็คือศีลห้านะคะ ศีลห้าที่เราปฏิบัติประจำอยู่แล้ว พอวันสำคัญ
เราก็จะมาใส่ที่วัดปกติใส่ที่หน้าบ้านลูกหลานก็ทำอยู่ทุกคนแล้วก็ไป นั่งสมาธิอะไรแล้วก็ไปเวียนเทียนกันเรื่อย คนหยุดกันพนักงานเอ่ยใช่ไหมฮะหยุดกันถ้าเกิดเขามีจิตศรัทธาเขาก็มาทำบุญใส่บาตร
แต่ถ้าพูดถึงตามหลักจริงๆอะอยู่ที่จิตใจเรา ทำได้ทุกวันไม่ว่าตรงไหนก็ทำได้หมด
บริเวณลานโพแห่งนี้เป็นลานอเนกประสงค์ที่เบียนรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนอยู่ใต้ต้นโพค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่ในการจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณร เก้าสิบเก้า รูป ในวันเพ็ญ สิบห้า ค่ำเดือน สาม
และหลังจากเสร็จพิธีพุทธศาสนิกชนบางส่วนก็ทยอยเดินทางเข้าโบสถ์
รวมถึงเดินทางขึ้นไปกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุบนบรมบรรพตหรือว่าภูเขาทองค่ะ
และนับจากช่วงเวลานี้นะคะเมื่อเวลาประมาณช่วงเวลาเก้านาฬิกาเวลานี้แหละค่ะ
ประชาชนพุทธศาสนิกชนต่างๆก็จะเข้าไปที่โบสถ์เพื่อฟังธรรมเทศนาจากพระเทพรัตนมุนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศ
ซึ่งจะได้แสดงธรรมเทศนาในหัวข้อความสำคัญของวันมาคบูชา
จากนั้นในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาจะมีการทำวัดเย็นร่วมสวดมนต์
และ ยี่สิบ นาฬิกาจะเดินขึ้นไปเวียนเทียนรอบภูเขาทองกันด้วย
ทีมข่าวจะรายงานบรรยากาศให้ทราบต่อไปด้วยนะคะ
สุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดสะเกตราชวรมหาวิหารค่ะ